ปเดตเรื่องของซูซี่นิดนึง ก็
ก็อย่างที่ซูซี่เขาได้โพสต์ไว้นะคะ

คู่มั่นเขาได้เสียชีวิตไปแล้ว
คริสได้เลือกที่จะจบชีวิตของเขาด้วยตัวเองนะคะ

ซึ่งจะเป็นจะเป็นหน่วยกู้ระเบิด
เขาก็ทำงานนี้มานานเก้าปี
แล้วก็มีความเครียด
จากการฝึกอะไรอย่างนี้ค่ะมาตั้งนานแล้ว
แล้วก็เขาก็ได้มีประวัติที่รักษาโรคซึมเศร้า
หรือมาสักพักแล้ว
แล้วก็คือ

ซูซี่ได้พยายามดึงเขากลับมาแห่งโลกแห่งความจริง
แล้วก็พยายามโชว์ให้เขาเห็นถึงความรักของของที่ซูซี่มีให้เขา
แต่เรื่องอะไรแบบนี้เนอะ
คนที่เป็นโรคแบบนี้มันก็มันก็คาดเดายากอะค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ซูซี่ก็อยู่ที่เชียงใหม่กับครอบครัว
ยังไม่พร้อมเลยที่จะออกมา
พูดหรือให้สัมภาษณ์ใด
เพราะว่าสุขภาพจิตก็ค่อนข้างแย่
แล้วก็ได้ให้อามาเป็นตัวแทน
ได้มาพูดให้พี่ฟัง
ที่ผ่านมาการต่อสู้กับโรคของคู่มั่นเขา

คือเขาก็มีแพลนคือเขาก็มั่นกันแล้ว

แล้วก็มีแพลนที่จะมีครอบครัวกันเร็วนี้
แต่โลกนี้บางครั้ง
หลายอย่างเราไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรไปสะกิดเขาบ้าง

ก็ มันก็เลยทำให้เขาคิดแบบนี้ค่ะ
แต่ว่าเขามีการแบบว่าพบแพทย์แล้วก็
พบแพทย์ค่ะรักษาทุกอย่าง
แล้วก็ซูซี่ทั้งครอบครัวของซูซี่ด้วย
เพราะว่าเขาได้ ย้ายจากที่อเมริกามาอยู่ที่เชียงใหม่
กับซูซี่เพื่อจะมาสร้างครอบครัวด้วยกัน
นะคะ ก็ ทางครอบครัวซูซี่ก็ช่วย ทุกอย่าง

เสียชีวิตตอนระหว่างไปโรงพยาบาล

ใช่ค่ะก็คือเราคุยกันตลอด
ก็จะเป็นคือเขาเป็นฝรั่งใช่ไหม
แล้วเราก็สนิทกับซูซี่มาก

เราก็เวลามีอะไรหรือเรื่องอะไรแบบนี้เราก็
บางครั้งเขาก็อยากคุยกับเรา
เราก็จะเป็นคนให้คำปรึกษาตลอด
เราก็แคร์เขาเราก็รักเขาเหมือนเพื่อนสนิทเราคนนึง

ไว้เป็นเรื่องส่วนตัวของครอบครัวของทั้งสองฝั่ง
อยากให้ทุกคนโฟกัสตอนนี้ให้กับกำลังใจที่ให้กับซูซี่
แล้วก็ให้พื้นที่เขาทำใจ
เพราะว่าเรื่องแบบนี้ก็ไม่อยากให้มีใครมันเกิดขึ้น
เพราะมันค่อนข้างที่จะหนักอยู่เหมือนกัน
แล้วก็อยากให้กำลังใจเขาเยอะค่ะ
ตอนที่ตอนที่ซูซี่เขาทราบนี่คือเขาโทรหาเราก่อนเลยไหม

แล้วแอร์มีการแบบให้กำลังใจหรือว่าปลอบเขายังไงบ้าง ก็

แล้วก็พยายามที่จะให้ให้กำลังใจเขามากที่สุดว่า

แล้วอาก็จะอยู่เป็นเพื่อนกับเขาแล้วเป็นกำลังใจให้เขาในทุกก้าว
เพราะว่าบางครั้งแอร์ไม่รู้ว่าอะไรเขาจะคิดอะไรบ้าง
แต่ทูซี่ก็มีคุณแม่พี่สาวที่คอยอยู่ดูแลอยู่ตลอดเวลา
คือตอนแรกเนี่ยที่ซูซี่ไม่ได้รับงานเพราะว่าซูซี่เขาพักเพราะเป็นเส้นเสียงอักเสบค่ะ
ก็เลยพักงานอยู่ ก็เลยอยู่ก็ใช้เวลาได้พักเต็มที่อยู่กับคริสด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ก็ตอนนี้ซูซี่เขาก็มีเหมือนไปหาไปเข้าโบสถ์ทุกวันอาทิตย์
แล้วก็มีไปหาแบบเป็นฮีเลอร์ที่เขาคุยด้วยก็จะคุยกับอาทุกวัน
แล้วก็จะคอยถามแล้วก็จะส่งถามหาตลอดว่าวันนี้เป็นยังไงทำอะไรบ้าง

ทุกวันค่ะเช็คตลอดแล้วก็เขาก็อยากขอบคุณแอร์ว่าแบบเขาออกมาพูดไม่ไหวจริง
แล้วก็เขาก็กลัวว่าแอนจะลำบากใจที่จะมาพูดแทนเขาอะไรอย่างเงี้ยบอกว่า บอกไม่เป็นไรทำให้ได้
ตอนนี้ต้องมีญาติหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ประกบกับซูซี่ตลอดเลยไหมคะแอร์ในช่วงที่สภาวะจิตใจอ่อนแอ
มีค่ะคือเขาอยู่กับคุณแม่แล้วก็พี่สาวที่เชียงใหม่อยู่แล้วที่บ้าน
ก็พี่สาวเขาอีกคนจากออสเตรเลียก็บินมามาเฝ้ามาอยู่ด้วย
ไม่ควรที่จะให้อยู่คนเดียวดีกว่าเพราะว่า
พิธีที่อเมริกาค่ะกับครอบครัวเขาแล้วก็ได้
ค่ะของเนวี่ ก็จริงๆแล้วก็ที่เขา
คุยกันไว้ก็จะมีแต่งไม่ปีนี้ก็ปีหน้าคือ

กันไปเรื่อยเขาก็รักกันมากอะค่ะก็คบกันมา

คืออาจจะบอกไว้เลยนะว่าทุกอย่าง
ปัญหาทุกอย่างที่เราคิดว่าเรามีในชีวิต

แล้วเราพอแอร์รู้ว่าบางคนอาจจะคิดว่า

แต่อยากจะบอกว่าคนที่เป็นโรคนี้เนี่ย
รวมทั้งตัวแอร์ด้วยนะคะแอร์ก็อยากจะบอกแอร์ก็กิน
อย่ามันมีคนมันมีทางออกเสมอ
แล้วก็มีคนรักเราเยอะมาก
แล้วก็มันมันทำการที่เราไปอะ
เราทิ้งคนที่เขารักเรา

แล้วอยากให้ทุกคนบอกรักกันไว้เยอะบ่อย

เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นในทุกวันนะคะ
ใครจะไปใครจะรถชนใครจะอะไร

มันเป็นโรคที่น่ากลัวมากและโหดร้ายมากสำหรับบางคน
แต่อยากให้ทุกคนมองอีกแง่หนึ่ง
โลกนี้มันก็ยังมีสิ่งสวยงามให้เราอยู่เพื่ออยู่ต่ออีก

คือเขาเคยมีประวัติที่จะทำอย่างนี้อยู่แล้ว

แต่เขาก็คือเหมือนมันมีขึ้นขึ้นลงมาเรื่อยอะค่ะ
ก็คือเลยไม่แน่ใจว่าจะเป็นเมื่อไหร่จะไปเมื่อไหร่จะทำเมื่อไหร่หรือ
คือเราเหมือนอย่างที่เขาว่ากันว่าเราเซฟคนหนึ่งวันหนึ่งวันนี้
เซฟเขาวันนี้แต่เราเซฟเขาพรุ่งนี้ไม่ได้อะ
เราเซฟเขาทุกวันไม่ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
คือเราในหน้าที่ของคนที่เป็นซูซี่หรือเป็นเพื่อนหรือใครก็ตาม
ครอบครัวเราก็มีหน้าที่ที่จะทำให้ดีที่สุดนะคะ
ไม่ได้มีเลยค่ะ
งานอะไรอย่างนี้หรอคะ
ตอนนี้แอฟบอกเขาเลยว่าให้ใช้เวลาให้เต็มที่ที่จะทำใจ
ไม่ต้องคิดว่าต้องออกมาพูดหรือว่าต้องมา

ต้องมีเวลากำหนดว่าเราต้องโอเคตอนนี้นะอะไรอย่างนี้ค่ะ
บอกว่าใช้เวลาให้เต็มที่เมื่อไหร่พร้อมก็พร้อม
มันไม่มีผิดการทำผิดหรือถูกเลย
ต้องทำใจมันไม่เหมือนกัน
บางคนก็เริ่มจากการโมโหก่อนโกรธก่อนกับสิ่งที่เกิดขึ้น
มันก็จะเป็นสเต็ปไปเรื่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แอฟก็บอกว่าหนูรู้สึกทุกอย่างนะ
แล้วยูรู้สึกให้เต็มที่แล้วยูก็รับความรู้สึกนั้นเข้ามา

ก็ต้องเดินต่อไปเรื่อย
แต่แอร์ก็ให้คำตอบพี่ไม่ได้ว่าเขาจะพร้อมเมื่อไหร่
แอร์ก็ไม่ได้อยากให้เขาเร่งรีบด้วย
ค่อนข้างได้ยินมานานแล้ว การที่จะพาผู้ป่วยโรคนี้ไป
ไปพบจิตแพทย์อะไรอย่างเงี้ยเรามีเทคนิคอะไรแนะ
เพราะว่าจริงแล้วผู้ป่วยที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ย

ว่าตัวเองเนี่ยเหมือนไม่สบาย
คืออาจจะบอกเลยเราไม่ได้เป็นโรคจิตเราไม่ได้เป็นบ้า
แล้วคนเป็นเนี่ยอาจจะบอกว่าเป็นเยอะมาก
แล้วแค่ต้องแค่ต้องรับว่าเราเป็น
แล้วเรายอมรับมันแล้วเราก็อยากรักษาแล้วเราอยากหาย

ทุกคนมันมียาหรือว่ามันมีหลายวิธีการเลยที่อาจจะไม่ต้องกินยาก็ได้ที่ทำให้เราดีขึ้น
อยากให้ทุกคนยอมรับในโลกนี้มากขึ้นว่า
อย่าให้คิดว่ามันเป็นโรคที่สังคมรังเกียจ
หรือว่าเป็นโรคที่ ฮิตหรือโรคแฟชั่น
ไม่ใช่เราต้องรักกันไว้เราต้องช่วยกันไว้

หรือว่าบอกเพื่อนสนิทก็ได้บอกคนรักเราบอกพ่อแม่เราก็ได้

รับรองว่าบอกแอร์ยังได้เลย
อาจจะทำทุกอย่างให้ลนลงเรื่องนี้
เพราะว่าแอร์เสียเพื่อนไปหลายคนกับการฆ่าตัวตายเยอะมากแล้ว
Yes, I have.

เขามีกำหนดไหมว่าเขาจะพาไปเมื่อไหร่
อย่าลืมด้วยนะหนึ่งสอง

แอนโทนีไปออกงานเขาจะ
ต่อนะครับ
มือถือจ้าครับผมหนึ่งสองสาม

หนึ่งสองสามครับ
แอร์กล้องนี้นะแอร์กล้องนี้นะคะ